คุณผู้ชมคะดู ประเด็นต่อเนื่องนะคะเป็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐซิลโจรสองคู่ผัวเมียฉก เอ ที เอ็ม สี่ล้านเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คือเจ็ดสิงหาคมหลังจากนั้นตำรวจก็พยายามตามตัวค่ะใช้เวลาห้าวันเมื่อวานห้าโมงเย็นสามารถจับกุมตัวได้นะคะก็กวาดเงินไปไครับครับด้สี่ล้านบาทแล้วก็เอาตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยไปทิ้งน้ำ สารภาพด้วยนะคะว่าที่ทำไป อืม
เพราะว่าต้องการหาเงินไปใช้หนี้นอกระบบนั่นเองค่ะ โดยนายธรรมนูญมูสิกรังสีอายุ สามสิบเก้า ปี พร้อมกับพวกรวม สี่ คน ที่ร่วมกันก่อเหตุโจรกรรมตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคาร กรุงไทยบริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับตำรวจภูธรภาคเจ็ด ภาคหนึ่ง และตำรวจกองปราบปรามติดตาม
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลาง ก็คือเงินสดที่เหลือจากการโจรกรรมกว่า สอง ล้านบาทค่ะ รวมถึงสร้อยคอทองคำจำนวนหนึ่ง โทรศัพท์มือถือ ห้า เครื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรายการ และรถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ โดยพลตำรวจตรี พัสรวิน พงพิพัฒน์ภาคิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ได้เปิดเผยค่ะ บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เบาะแสสำคัญ นั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด